ต่อกันที่ข่าวนี้ครับไปดูการช่วยชีวิตอศอายุ
เกือบตายในบ้านคนเดียวแล้วนะครับ
เพราะดีนะครับตำรวจกับกู้ภัยไปงัดบ้านช่วยไว้ได้ทันฮะ
ขอตลอครับ

นั่นแหละครับที่ผมบอกว่าโอ้โหนอนอยู่นิ่งเลย
ตำรวจสพเมืองครับสพเมืองตากแล้วก็กู้ภัยอบจตาก
กู้ชีพไม้งามนะเอาอุปกรณ์ไปงัดบ้านหลังนี้
หมู่เจ็ดตะบนไม้งามอำเภอเมืองจังหวัดตากครับ
เป็นบ้านบ้านไม้ยกสูงติดถนนประหลโยธิน
ข้างในเนี่ยลงกรอนเอาไว้แน่นเลยนี่ครับต้องงัดกันแบบนี้
ใช้เวลาประมาณสักห้านาทีครับก็เปิดประตูได้เข้าไป
เจอนายสวัสดิ์มีศรีสวัสดิ์นะครับอายุห้าสิบสี่ปี
เจ้าของบ้านซึ่งเขาเนี่ยเป็นอาสาสมัครรักษาดินแดน
อำเภอเมืองตากเลยนะครับนอนแน่นิ่งหน้าคว่ำอยู่กับพื้นแบบนี้
สภาพสวมเสื้อยืดสีฟ้าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นกางเกงขาสั้นสีฟ้า
แต่ว่าหลุดไปอยู่ที่หัวเข่านะมือทั้งสองกำและเกร็ง
ด้วยความเป็นห่วงหลานชายตะโกนเรียกชื่อเพราะคิดว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว
แต่เห็นนิ้วกระดิกครับเห็นนิ้วกระดิกอยู่
กู้ภัยก็ตรวจสอบอ้าวยังมีสัญญาณชีพเนี่ยปฐมพยาบาลครับ
เปิดทางเดินหายใจแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์มหาราช
เพื่อช่วยชีวิตขณะนี้นะครับอยู่ในความดูแลของแพทย์แล้ว
ก่อนหน้านี้นายสวัสดิ์เนี่ยอยู่บ้านคนเดียวครับ
อยู่บ้านคนเดียวญาติกับผู้ร่วมงานพยายามโทรหา
พอพอมาอยู่ใกล้บ้านได้ยินนะได้ยินเสียงโทรศัพท์มาจากในบ้าน
แต่ไม่มีคนรับสายแล้วก็ติดต่อไม่ได้
ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเกรงว่าจะเกิดอันตรายถึงชีวิตครับ
ประสานขอความช่วยเหลือจนช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทันแบบนี้แหละฮะ
โอ้โหสงสัยท่านจะมีโรคประจำตัวนะอืม
อันนี้เรื่องสำคัญเลยนะคะคือถ้าเป็นผู้สูงอายุนะคะ
หรือว่ามีโรคประจำตัวปุ่มฉุกเฉินของโทรศัพท์เนี่ย
ต้องเซ็ตไว้ให้เลยลูกหลานจะต้องเซ็ตไว้ให้
เพื่อจะได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
อันนี้โชคดีนะคะตัดสินใจถูกค่ะ
ลูกหลานก็ผิดสังเกตนะคะก็สามารถเข้าไปช่วยไว้ได้ทันค่ะ
ขอให้ปลอดภัยกลับบ้านเร็วนะคะ